ที่ถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นกันหน่อยฮะ
วันนี้เนี่ยโอ้โหคนหลั่งไหลกันมาเป็นหลายหมื่นคนนะเกือบ แสนอะ อืม

วันนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมาร่วมเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ครับ
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นกว่า แปดหมื่น คน

หลังจากที่คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรารายงานสดเข้ามา

อฮะ โอ้โหดิฉันก็หาไม่เจอค่ะ

โอ้โหภาพมุมสูงจะเห็นเลยคนแน่นทุกมุมฮะทุกแยกเลย
ถนนยาวประมาณกิโลกว่าคนเต็มเอียดเลยครับ
งานสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้า
หก ครับคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติครับ
นี่ฮะก็จะเล่นต่อกันแบบนี้ชูแขนกันสุดแขนนะครับ

ปีนี้มีคนไทยและต่างชาติให้ความสนใจมากสุดเท่าที่เคยมีมา

ทางผู้ว่าขอนแก่นพอทำพิธีเปิดงานเสร็จปั๊บ

เฮฮะนี่คุณบอมน่าจะถือกล้องแล้วก็ทำเฮกับเขาไปด้วยนะครับ อืม
ไปกลับสามรอบเอาไปรอบนึงเอากลับไปอยู่แบบนี้ครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ส่งต่อความสุขกันเลยครับ
ยาวไปถึงสี่แยกเตียวโฮงระยะทางเกือบกิโลเมตรหนึ่ง

หลายคนก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
แต่บางคนหยิบกล้องมาถ่ายปั๊บพอโดนคลื่นข้างหน้ายกมือขึ้นปัดกล้องตกก็มีเหมือนกันนะฮะ

ปี นี้สนุกมากๆครับเอามาฝากกันใช่ค่ะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวขอนแก่นไม่เป็นไร
อิ่มใจอิ่มเอมได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ